คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมีผู้ชาย
คนนึงเขาใช้มีดกริดยาวสักประมาณห้านิ้วได้ไม่ค่อยได้เห็นก็จะเป็นของ
แล้วจะเหน็บเอวเอาไว้ตลอดเวลา ผู้ชายคนนี้เขาเอามีดกริดเนี่ยค่ะ
แทงเพื่อนบ้านระหว่างที่นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์นะคะจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วตัวเขาก็หนีไปนู่นไปนอนอยู่ในป่าคืนนึง
ทนไม่ไหวคือทนหิวไม่ไหวก็ต้องออกมาติดต่อขอมอบตัวนะคะ
นายประสิทธิ์จันมณีกำนันตำบลกุแหระได้นำตัวนายไกรสอนบุญมาหรือบิลลี่
อายุยี่สิบปีไปมอบตัวกับตำรวจภูทรทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงค่ำสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
นายบิลลี่คนนี้ค่ะเอามีดกรีดยาวห้านิ้ว
แทงเข้าที่ไทยทอยนายทวีศักดิ์ชูขัน
อายุสามสิบเก้าปีตอนที่กำลังนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อยู่
แล้วด้วยความเป็นมีดกริดมันโค้งงองออย่างนี้ค่ะ
เขาเจ็บสาหัสเลยนะคะนายบิลลี่บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายทวีศักดิ์คนเจ็บซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน
ไปตามถนนในหมู่บ้าน และระหว่างทาง ทวงเงินกับนายทวีศักดิ์
เพราะว่านายทวีศักดิ์นำรถจักรยานยนต์ของพ่อตัวเองไปจำนำแล้วไม่ยอมผ่อน
พ่อก็เดือดร้อน แต่เขาปฏิเสธที่จะคืนเงิน
ก็เลยเถียงกันมาตลอดทางทั้งที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันไปนะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุชะลอรถสักพักนึงชักมีดเหวี่ยงมา
เขาอ้างว่าตัวคนเจ็บจะมาแทงเขาก่อน
เขาก็หลบทันคว้ามีดเอาไว้เห็นท่าไม่ดี
ก็เลยชักมีดกริดที่ตัวเองเหน็บเอวขึ้นมาแทงสวนไปสวนไปที่ไทยทอย
รถล้มคว่ำอยู่บนถนนแล้วตัวเองก็วิ่งหนีเข้าป่าไป
แบบนี้ค่ะ นี่แล้วก็ไปนอนอยู่ในกระท่อมในสวนยางของชาวบ้านคืนนึง
ตอนเช้า ทนหิวไม่ไหว เดินกลับบ้านก็ติดต่อกำนันว่าพาไปมอบตัวหน่อย
บิลลี่อ้างว่าจะโดนแทงก่อนปัดมีดแล้วก็เอากริดของตัวเองแทงไปที่ไทยทอยเลย
บิลลี่บอกว่ากริดเล่มนี้นะคะเป็นมรดกที่ปู่มอบให้ไว้เมื่อสิบปีก่อน
ไม่เคยนำออกมาจากฝักหรือจากปลอกเลยแต่เก็บไว้เป็นสิบปีค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่นำออกมาแล้วก็ไปแทงเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์มา
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่แทงสวนกลับไปตัวเขาเองก็จะเป็นคนที่ถูกแทงอะไรแบบนี้
ทีนี้ไปดูอาการคนถูกแทงกันหน่อยนะคะนายทวีศักดิ์ผู้บาดเจ็บ
อาการยังสาหัสค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์มีภรรยาก็คือนางสาวพัชรีหิรันรัตน์
วัยสามสิบเก้าปีดูแลไม่ห่างเลยนะคะคือพอมันมันเข้าไทยทอยอะเนอ
มันคือส่วนหัวค่ะเธอบอกกับทีมข่าวว่า
ยังคงสื่อสารได้นะคะแต่ว่าทำได้แค่สื่อสารด้วยสายตาเท่านั้น
พูดคุยไม่ได้ช่วงล่างขยับไม่ได้คือถูกแทงครั้งเดียวก็จริง
แต่แผลมันลึกมากแล้วมันเข้าจุดสำคัญนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานายบิลลี่นะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็จะมีการส่งฝากขังศาลจังหวัดทุ่งสงผลัดแรกวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ